เมืองปราจีนบุรีนะฮะคือกลางคืนเขาจะเปิดเป็นไฟกระพริบกระพริบ ปรากฏว่ามีรถยนต์คันหนึ่งนะครับที่พยาบาลสาวขับมาเนี่ยพุ่งเข้าชน รถสำล้อนะ เนี่ยฮะรถตุ๊กๆนะครับเนี่ย

เพราะว่ากลางคืนเนี่ยถนนมันโล่ง
แล้วไม่มีสัญญาณไฟแดงเขียวเหลือง

ปรากฏว่าคุณลุงที่เป็นคนขี่สำล้อเนี่ยนะ
นอนแบบ หมดสติอยู่ตรงถนนนะครับ
คนขับรถยนต์ที่ขับไปชนเนี่ยนะ

กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับที่
บริเวณสี่แยกไฟแดงปลาจินบุรีตำบลหน้าเมืองนะครับ
รถเก๋งสีขาวขับมาจากทางด้านสถานีรถไฟ

คนขับตุ๊กหมดสติอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ

กระเด็นเป็นชิ้นกระจายเกลื่อนถนนเลย

ชนกับเสาไฟฟ้าที่ฟุตบาท

คนขับเขาก็เลยลงมาช่วยปั๊มหัวใจ

เพราะว่าเขาเป็นพยาบาลนะครับ
ตีหนึ่งสี่สิบห้าคืนที่ผ่านมานะครับ

ลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์นี้นะครับ

ที่พยาบาลสาวเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจเนี่ย

บอกว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ

หมดสติชีพจรหยุดเต้น

ศีรษะบุบเลยนะครับมีแผลทั่วร่างกาย

กำลัง เร่งปั๊มหัวใจ

เพราะจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้คือพยาบาล

พยาบาลสาวคนนี้คือคนขับรถ

ที่ชนสำล้อของคุณลุง

ถือว่าพยาบาลคนนี้ที่เป็นคนขับรถ
ชนรถอีกคันนึงแล้วเขาหมดสติ

ก็เลยพยายามที่จะช่วยชีวิตคนขับสำล้อ

ขายเสื้อผ้าใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ

คลิปที่ลูกสาวถ่ายเอาไว้ตอนเกิดเหตุ

ผู้หญิงคนขับรถคู่กรณี

ก็มารู้ทีหลังกันเหมือนกันว่าเธอเป็นพยาบาล

ขับรถสำล้อตุ๊ก

กำลังจะขับรถไปรับลูกที่เพิ่งเลิกงานกลางดึก
อืม อ่าก็ประสบอุบัติเหตุถูกชนจนเสียชีวิต
ขณะที่เกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าเสียงดังมากดังจนต้องวิ่งออกมาดูกันอะ
แล้วตรงจุดนี้นะเมื่อห้าวันก่อนเพิ่งมีรถชนกันลักษณะแบบนี้เลย
ตอนนั้นคนเจ็บเลือดคลั่งในสมองสี่แยกนี้หากไม่ชะลอกันดีดีเนี่ย
ก็ตอนที่รถหมุนเขาก็รีบรีบลงมานะรีบลงมาแล้วก็รีบวิ่งมา
ก็มามาปั๊มหัวใจเพราะว่าคนที่โดนชนเนี่ยคือหมดสติ
ผมปั๊มนานมากเหมือนกันนะนานเลยพักใจแล้ว
ที่เจออุบัติเหตุก็คือที่เจอบ่อยนะ
คือขี่ไปตลอดขี่ไปแล้วก็ตุ้มตุ้ม
ตุ้มตลอด ใช่ ทุกครั้งเลย
ตอนนี้คุณลุงที่เสียชีวิตญาติก็ รับศพไป บำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ
บ้านเกิดอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ส่วนพยาบาลสาวตอนนี้ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
แล้วก็สารภาพว่าตอนเกิดเหตุเธอก็ดื่มมาเล็กน้อย
ตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วไม่เกินปริมาณที่กฎหมายกำหนดนะครับ
แล้วก็ยินดีจะช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
ตำรวจแจ้งข้อหาก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย